คุณผู้ชมจุดทูปไหว้พระไหมครับ
หรือว่าต้องอยู่ในที่ที่มีควันทูบเยอะไหมฮะ
ไม่ใช่การจุดทูปไหว้พระไม่ดีนะครับ

เพราะว่าคนที่เตือนคือหมอมนูลีชเวงวงครับ

เอาภาพมาโพสต์คุณผู้ชมดูนะฮะ
คุณหมอโพสต์ภาพฟิล์มเอ็กซาเรย์ของผู้ป่วยมะเร็งรายหนึ่ง

แล้วให้ข้อมูลบอกประวัติกับคุณหมอบอกว่า
ผู้ป่วยคนนี้เมื่อเจ็ดปีก่อนมาตรวจร่างกาย
แล้วเจอก้อนเล็กที่ปอดด้านซ้ายฮะ ค่ะ
ผ่านไปอีกหนึ่งปีก้อนโตขึ้นโตขึ้น
ถ้าเธอไม่ได้สูบบุหรี่ฮะ อืม
แล้วไม่มีอาการบ่งชี้ใดเลยครับแต่
แต่เธอให้ข้อมูลกับคุณหมอบอกว่า
เธอจุดทูบยี่สิบดอกในที่ทำงานทุกวันพฤหัสบดี
แล้วเป็นแบบนี้ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์นะ

จุดยี่สิบดอกทุกวันพฤหัสบดีทำติดต่อกันหกปี
วินิจฉัยว่าสารก่อมะเร็งมาจากควันทูบครับ

ซึ่งต่อมาหมอผ่าตัดรักษาจนหายนะ
หายจากมะเร็งแล้วผู้ป่วยคนนี้เลิกจุดทูปนับแต่นั้นเป็นต้นมา

คุณหมอมนูลนะครับให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า
ควันทูบเนี่ยมันมีพิษภัยที่แฝงอยู่ที่หลายคนอาจจะคิดไม่ถึง
มีงานวิจัยรองรับว่าควันทูตมีสารก่อมะเร็งครับ
โดยเฉพาะการจุดทูปในที่อับอากาศถ่ายเทไม่สะดวก
ที่ไหนบ้างอะที่ทำงาน นะหรือที่สรรเจ้านะครับ
ที่มีการจุดทูบไหว้แบบทั้งวันจุดไว้ทั้งวันทั้งวันทั้งวัน
มีความเสี่ยงจะเป็นมะเร็งปอดนะครับ
คุณหมอเปรียบเทียบบอกว่าจุดทูบหนึ่งดอกก็เหมือนท่านสูบบุหรี่หนึ่งมวล
ควันทูบมีสารก่อมะเร็งหลายชนิดครับ
ทั้งเบนซิน บิลทาไดอีนนะครับเบนโซเอไพรีน
ด้วยสายธรรมะด้วยที่ต้องจุดทูบคือจุดได้นะครับแต่ ว่าต้องจุดในที่โล่ง ฮะให้อากาศมันพาควันไปนะครับ อา ค่ะ
อย่าจุดในห้องแคบสูดเข้าไป
สารก่อมะเร็งมันเข้าไปในร่างกายครับ

เราก็อยากมาเตือนแฟนข่าวเช้าหัวเขียวเอาไว้นะคะ